เวลาจะป้อนยาแต่ละทีเนี่ย
ต้องหลอกล่อต้องหาสารพัดวิธีใช่ไหมคะ

เขามีวิธีการหลอกล่อลูกให้กินยายังไงบ้าง

อร่อยเลย เป็นที่มาของคำว่าหลอกเด็ก
ไม่ได้หลอกก็เจาะชาไข่มุกให้กินแล้วไง
แต่ทำไมรสชาติมันไม่ใช่ล่ะครับ
รสชาติก็อร่อยดีเห็นไหม หวานหวานแลบลิ้นเออก็ไม่ ขมนะ อร่อยดีเหมือนกันเนาะ นี่แหละค่ะวิธีนี้ใครจะลองเอาไปใช้กับเด็กที่บ้าน ก็ลองดูก็แล้วกัน หวานหวาน เออหวานปลาแรม อืม อืม
นะต้องหลอกล่อด้วยแก้วชานมไข่มุกหรือว่าของโปรดอะไรต่าง

เข้าไปด้านหลังปั๊บเห็นแบบนี้แล้วเออเอาจริงนะ
เป็นคุณคุณชนะคุณก็โดนหลอกได้เหมือนกันนะ
ใครจะไปมองเห็นใช่ไหม ที่ไหนได้คุณค่ะดูดยาเข้าไปเต็มอึกเต็ม สูบเลยเรียบร้อยหายไอ ค่ะ ครับ นั่นดิ หมดเลยอะ
สบายล่ะค่ะคุณ ลองดูแล้วกันอย่างที่บอกว่าบ้านไหนจะลองนำไปปรับใช้นะคะ
กับลูกกับเด็กที่บ้านลองแล้วกัน
ทานยากันยากเหลือเกินไม่รู้จะหลอกล่อยังไงแล้วเนี่ย
โอ้ดิฉันเห็นภาพเลย เห็นภาพเลยดูดเข้าไปเต็มสูบหมด น่ารักน่ารัก
แต่อย่างน้อยน้องก็ได้ทานยานะก็แข็งแรงแล้วใช้กลวิธีกันไปค่ะ